การนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมมันมีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูแต่คลิปนี้มันมีทั้งเหตุก่อนแล้วก็เหตุหลังนะ
งานนี้ที่ว่าคืองานปิดทองฝังลูกนิมิตรดิฉันอ่านตามป้าย
กำลังอ๋อเขามาเป็น คำทองฟังลูก ปิด แต่ที่เกิดปัญหาเขาทะเลาะกัน
ยังไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรมีคนเขาถ่ายคลิปปรากฏว่าพอมีคนถ่ายคลิป
หลักฐานเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยนะคะพระรูปหนึ่งเนี่ยเดินมาแบบไม่พอใจ
แล้วสั่งให้วัยรุ่นเนี่ยล็อกตัวคนที่ถ่ายคลิปเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
ที่มันชุนละมุนนี้ค่ะ ไม่ผมผมไม่เป็นไร
ผมไม่คุยผมไม่ ผมไม่คุยครับ ถ่ายคลิปทำไม ไม่ใช่ถ่ายคลิปทำไม คุยกันดีๆ
ผมก็ต้องป้องกันตัวเองดิครับ ใช่แล้วทำอะไร ไม่ไม่มีอะไรถ่ายคลิปทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดล็อกดิมันถ่ายคลิป ดีคุยดี ไหน ไม่ผมไม่เป็นไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดเลยนะคะที่พิจิตรค่ะแล้วพระรูปนี้เนี่ยเขาเดินตามคนที่ถ่ายคลิป
พยายามบอกให้คนถ่ายคลิปลบคลิป
แต่คนลบคลิปน่ะเขาก็บอกว่าเขาต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วน
ผู้หญิงเสื้อชมพูคือแม่ของคนลบคลิปคนที่ถ่ายคลิป
ก็มาขวางเอาไว้พระครูบอกให้วัยรุ่นล็อกตัว
ซึ่งตอนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องไม่น่าจะมีอะไร
ถ้าพระไม่หัวร้อนเพราะว่าตัวเขาคือคนถ่ายคลิปนะ
ไม่ได้หาเรื่องแต่ก็ยอมรับว่าถ่ายคลิปจริง
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะไปคุยกับคนโพสต์
เขาก็เล่าให้ฟังย้อนไปเมื่อยี่สิบแปดธันวาคมตอนเย็น
เขากับเมียก็หยุดงานก็กลับมาที่บ้านเกิดที่พิจิตรนี่แหละค่ะ
รู้ว่าวัดนี้เขามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
คนที่นั่งหันหน้าอยู่นี่ผู้สื่อข่าวของเรานะ

ซึ่งคุณปียชาติผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปเจอกับคนถ่ายคลิปนี้นี่แหละค่ะ
ทีนี้คนถ่ายคลิปเขาก็เล่าต่อบอกว่าวันนั้นเนี่ย
พอผมรู้ว่าวัดมีงานผมก็เลยไปทำบุญ
ก็เอารถกระบะของพี่สาวขับมา
ในรถก็มีหลานสามคนมีภรรยาผมนั่งไปด้วย

มันเหลือที่จอดอยู่ช่องหนึ่งพอดีนี่คันนี้เลยค่ะ

จังหวะนั้นแฟนผมเปิดประตูลงไป
พระก็ตะโกนย้ำถามมาสามรอบเลยนะ
จอดนานไหมจอดนานไหม

ภรรยาแฟนสาวเขาก็บอกนะนานค่ะทำไมเหรอคะ
พระก็บอกว่าอ้าวจอดไม่ได้ไปจอดที่อื่น
ทีนี้เขาก็เลยขับรถไปจอดจุดอื่น
พอเดินกลับมาผ่านจุดที่ห้ามจอดเนี่ย
พระก็เดินตามมาเลยนะถามว่ามีปัญหาอะไร
แต่ว่าทางฝั่งเขาไม่ได้ตอบโต้
ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจที่อยู่ในวัด

อยากให้อโหสิกรรมเธออย่าไปอย่าไปอะไรเลย

พระเนี่ยดักรออยู่ตอนเดินกลับมาเอารถ

เลยถ่ายคลิปเอาไว้อีกรอบหนึ่ง
รอบนี้แหละพระไม่พอใจก็เลยถามไง
ถ่ายคลิปทำไมแล้วจังหวะนั้น
คุณแม่ของเขาเนี่ยเดินตามมาแล้วก็บอกว่า
อยู่ในผ้าเหลืองทำไมทำแบบนี้

บอกว่าพระเนี่ยปรีเข้ามาผลักแม่ของเขา
แล้วก็ต่อยหน้าคนถ่ายคลิปครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะ
ไม่ได้แล้วต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
แล้วก็ตรวจร่างกายเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
พระก็ดักเดินหลู่เข้ามาเลยผมก็เดินมาคนเดียวผมก็เลยเปิดโทรศัพท์ตั้งกล้องรอเลยเผื่อมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็แบบมึงถ่ายคลิปทำไมมึงถ่ายคลิปทำไมผมก็บอกว่าผมก็พอดีแม่มาแม่มาด้วยแม่ก็เลยเข้ามาขวาง แล้วก็เขาก็แบบแม่พยายามกันผมก็พยายามเดินหนีพยายามเดินหนีเขาบอกมึงถ่ายคลิปทำไมมึงถ่ายคลิปทำไมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ ผม
ก็ถ่ายเป็นหลักฐานเพราะผมไม่รู้อะไรจะเกิดกับผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยมึงล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต่อยเข้ามาที่หน้าผมอะไรอย่างเงี้ยผลักแม่ผมก่อนด้วยนะครับ
เป็นพระนะครับผลักแม่ผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยวิ่งไปบอกตำรวจ
ตำรวจก็ไม่ไม่ได้ช่วยอย่างเงี้ยทีเนี้ยคนจัดงานคือมรรคทายกวัดอะ
เขาก็เลยพาแม่ผมจะเดินไปคุยแต่ตรงนั้นมันเป็นที่มืด
ในที่โล่งในที่ลานแจ้งทีนี้พระเขาก็เดินออกมา
เขาก็แบบมีก็โวยวายกันแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับพระเขาก็โวยวายว่ามึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือฝั่งคนที่ถ่ายคลิปนะคะคุณผู้ชม
เวลาที่เกิดเรื่องแบบนี้จริงต้องฟังสองฝ่าย
แต่คุณผู้ชมใจเย็นก่อนเพราะว่าทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับพระ
รูปที่ปรากฏอยู่ในคลิปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะว่าไปเจอแล้วพูดว่ายังไง
แต่หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยนะทางฝ่ายคนที่ถ่ายคลิป
เขาก็กลัวว่าครอบครัวเขาจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ารู้ว่าฝ่ายนั้นเป็นพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็เขายังเล่าให้กับนักข่าวเราฟังด้วยนะ
ว่าพระรูปนี้ไปโวยวายกับน้าที่ขายของอยู่ในวัด
บอกว่าถ้าเกิดอยากขายของต่อเนี่ยนะ
ก็ให้ไปบอกคนที่ถ่ายคลิปให้มาขอโทษแล้วต้องลบคลิปด้วย
ส่วนพี่สาวเข้าไปเอารถตอนหลัง
ก็โดนกลุ่มวัยรุ่นนะคะเป็นสิบคนเลย
ล้อมรถจนหวาดกลัว
แต่ตอนนี้ไอ้เรื่องที่มีปัญหากันเรื่องให้ลบคลิปเนี่ย
คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าคลิปนี้ลบไปแล้วนะคะ

เราก็รู้ว่าพระรูปนี้เป็นพระครูวัดดังในกรุงเทพมหานคร

ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปคุยกับพระรูปนี้ด้วย

ว่าเป็นพระที่ปรากฏอยู่ในคลิปจริงอันนี้พระยอมรับ
แต่พระท่านยังไม่พร้อมชี้แจงยังไม่พร้อมที่จะให้ข่าวใด
ซึ่งพระท่านบอกว่าอาตมามีพยานเห็นเหตุการณ์
แล้วเดี๋ยวรอให้ดำเนินการทางกฎหมายนะคะ